นี้ไปโน่ได้วางแผนไว้กับชีวิตครอบครัวพ่อแม่น้องอะไรอย่างนี้ยังไงบ้างตัวเองอะตัวเอง
ไม่ใช่ครอบครัวตัวเองนะ ก็คือแม่และน้องนั่นแหละ ครับ
คือวางไว้แล้วครับ คือว่า เรา เราหาไว้แล้วแล้วเรามั่นใจแล้วว่า ถ้าวันนี้ผมตาย อืมยังไงบ้าง
ผมไม่เสียใจกับนาทีที่ผมพูดหรือสิ่งที่นาทีที่ผม ใช่ได้ ที่เราเคยทำ
โตโน่พูดเรื่องอย่างนี้เหมือนกับที่โตโน่พูดในวันที่จะแต่งงานเลย
โตโน่พูดในสิ่งที่เป็นความฝันของชีวิตความจริง

อาจารย์ดูดวงคนมายี่สิบสี่ปี

โตโน่พูดไอ้สิ่งเหล่านี้มาเนี่ยมันเป็นปรัชญาของชีวิต
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เป็นปรัชญาเลย
โตโน่กำลังทำสวนทานตะวันที่ขอนแก่น

น้องสาวให้แม่แล้วก็ให้คนเขาขับผ่านไปจะได้ถ่ายรูปครับ

ทีนี้เรามาดูเรื่องของหน้าที่การงาน
มาดูซิว่าจากนี้ไปดวงของผู้ชายคนนี้
ตอนนี้เขารักเรื่องของร้องเพลงมากไปได้เด่นแค่ไหน ถามดิ

ไม่ตอบตามแม่หมอแล้วจะตอบตามที่เขาถาม
เพราะไม่ถามไม่ตอบเชิญ เชิญ นี่

ถ้าไม่ถามไม่ตอบเพราะมารายการนี้มันต้องถาม

จะตอบแล้วพยานจะได้ดูรู้กันว่าแม่นไม่แม่น

ถามกล้าถามถามมาเลย

พี่ มาแฟนใหม่มีเมื่อไหร่ถามแทน
ถามเรื่องงานแทนไอ้นี่มาถาม ไม่เอาเรื่องแฟนเนี่ยแหละแฟนใหม่มีไหม
ถ้าจะมีแฟนมีเมื่อไหร่ก็มีไปเถิดแต่ถ้าเกิดคิดจะร่วมหอลงโลง
ร่วมชีวิตถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร

พี่มีเป้าหมายวงของพี่นะกับวงฝุ่นนี่แหละ
แล้วพี่มีเป้าหมายรักครอบครัวพี่เป้าหมายงานของพี่
ถ้าเกิดจะ กันแบบพอสนุก
สนุก เฮ้ยจะเอาคู่ครองเอาที่เข้าไปหมดสิทธิ์เว้ย
ข้ายังมีแฟนคลับของข้าเอาไงนี่คือชีวิตข้าเป็นอย่างนี้
ถ้าไม่เอาไม่มีปัญหาก็มีปัญหาก็ไปทางใครทางมัน
นะเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เข้าใจไหม

บูชาความรักเทิดทูนมัน ไม่ใช่อะบูชาความรัก นี่
ช่วงนี้ฮะราศีไหนมีโอกาสเจอเนื้อคู่

คือคำตอบก็คือราศีสิงศ์นั่นแหละ

คนเกิดราศีสิงศ์ตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์
จนถึงวันที่หกสิงหาคมเนี่ย
ดาวพระฤหัสบดีย้อนกลับมาทับตัวเอง
ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นรอบแรกเมื่อปีที่แล้วสิบเอ็ดกรกฎาคม

มันเหมือนจะเจอใครแล้วรู้สึกถูกชะตาต้องใจ
แล้วเราก็เก็บไว้ในใจแต่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญ
ราหูท่านโคจรมารอล่วงหน้า
ซึ่งเป็นภาพมายาทำให้เราหลง

เจอคู่แล้วกลับกลายเป็นคู่เวรคู่กรรม
มากกว่าคู่เสริมชะตาราศีเข้าใจไหม

ถูกต้องเพราะว่าเดี๋ยวโตโน่บอกอะไรวะเมื่อกี้บอกมีคู่แล้วไม่ดี
ก็นี่ไงมันไอ้ที่มันเข้ามาคือเวรกรรมไง

ไปไหนอะพี่โตโน่นอนก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหน
สรุปบวชชีบวชชี
เธอแบบไปไหนพี่โตโน่อยู่กินข้าวเป็นเพื่อนน้องก่อน

ตอนแรกแรกง่ายตอน แรกตอน แรกๆนะ ตอนแรกๆนะ ดูเป็น ภาพ สยิว กิ้ว
พี่โตโน่หนูง่ายทุกอย่างหนูเข้าใจพี่ทุกเรื่องเลยพอ
สักพักหนึ่งหนูไม่เข้าใจทุกเรื่องเลย
ฟันทงซะหน่อยช่วงนี้ราศีที่เอาขอเปลี่ยนคำถามว่า
มีรักอาจจะมีทุกข์คือ
ราศีสิงศ์ฟันทง
แฟนคลับดีใจมากเลยอะ

คนอื่นอาจจะเสื่อมศรัทธาหรือไม่เชื่อเราได้
แต่ว่าเราอย่า เราอย่าเสื่อมศรัทธาในตัวเราเอง
ทุกขั้นตอนของการใช้ชีวิตในชีวิตทุกคนแต่ละคน
ก็จะมีบทเรียนที่แตกต่างกันไป
ถือว่าทุกบทเรียนคือสิ่งที่จะบอกว่า
วันข้างหน้าเราที่จะเลือกทำอะไร
เราสามารถเลือกได้ว่าชีวิตของเรานั้นจะไปในทิศทางที่ดี
หรือจะไปในอีกทิศทางตรงกันข้าม
เห็นได้ชัดจากชีวิตโตโน่คุณผู้ชมค่ะว่าจริงๆเนี่ยเขามีความพยายาม
ถึงแม้ว่าในชีวิตที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ หรือผ่านเรื่องราวอะไรมาก็ตาม
แต่เขามีความตั้งใจพยายามที่จะเลือกไปในสิ่งที่ดีที่ถูกที่งาม
อาจจะรู้จักกับดาวดวงนี้เห็นดาวดวงนี้ตั้งแต่วันวันแรกเลยนะฮะ
เราก็เห็นมาตลอดว่า เออ พัฒนาการเป็นช่วงช่วงช่วงช่วง
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นกับน้องคนนี้คือ
ความมุ่งมานะมุมานะที่เขาจะทำอะไรให้มันสำเร็จ
มุมานะที่เขาอยากจะสร้างสร้างฝันสารฝัน
มุมานะที่เขาอยากจะทำจากอดีต
ที่มันอาจจะมีสิ่งที่ติดลบมา

ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากความตั้งใจของคนคนนี้หมดเลยฮะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าบางทีน้องบอกไม่รู้จะพูดอะไร

แต่ความสำเร็จที่เห็นอย่างหนึ่งจากดาวดวงนี้คือ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
แม้ว่าในระหว่างทางอาจจะมีเลี้ยวไปบ้าง
อาจจะมีขวาบ้างซ้ายบ้างตกหลุมบ้าง
ธรรมดา อืม แต่เขาก็กลับมาได้จริงๆฮะ

ว่าทำไมไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร

ข้อต่อมาดวงชะตาจะไปยังไง
มันมีอะไรที่จะเป็นเครื่องหนุนนำ

เมื่อไม่ถามผมก็จะตอบเพื่อเป็นหลักในวิชาว่า
ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่เกิดลักษณะสถิตราศีสิงศ

แต่หลักใหญ่ใจความผมก็ชี้ให้เห็นชัดว่า
ดวงนี้จะรุ่งด้วยงานที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนหรือสถาบัน
วันหนึ่งถ้าวันข้างหน้าเขาได้ไปเจออะไรแล้วอาจจะคิดได้ในสิ่งที่ผมบอก
ข้อที่สองนับตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมานี้
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าไปปีครึ่งราหูโคจรทับดวงชะตาโตโน่
เป็นจุดดับจุดเกิดอีกจุดหนึ่ง
แปลว่าดวงชะตานี้ดาว ลาหูโคจรทัพพุทธ
ซึ่งแปลว่าอาจจะมีเรื่องอื้อเฉาที่สุดเรื่องเสียหายที่สุดที่น่ากลัว
เกี่ยวข้องกับผู้หญิงเกี่ยวข้องกับคนที่เข้ามาในชีวิต
ยังจะมี ถ้าโตโน่เบรกเรื่องนี้ได้
และเอาเวลามาใส่ใจกับเรื่องของผลงานเพลง
ที่เกี่ยวข้องกับความผิดพลาดเสียหายเจ็บช้ำอะไรก็ตามที
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังจะผิดหวังหรือเคยผิดหวังมาแล้ว
โดยพร่องถ่ายชีวิตเป็นบทเรียนสอนคน
อย่างนี้ก็แปลว่าช่วยลบเรื่องที่จะให้ตัวเองเสียหาย
อันเกิดขึ้นจากตัวเองเอาตัวเองไปเป็นตัวละครของ
บทแห่งความทุกข์บทต่อไปในความรักในช่วงปีครึ่งจากนี้

หรือเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวข้องข่าวเฉา

แต่ก็เป็นเรื่องดีสำหรับคนในวงการบันเทิง
ตัวตนเราดีเสียอย่างจะกลัวอะไร
ใครมาพูดมาว่าเป็นข่าวไปเราดัง
นี่ความหมายอย่างนี้เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นครับ

เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับชีวิต

ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเชื่อเหลือเกินว่าทั้ง
แฟนเพลงแฟนละคร

ขอบคุณโตโน่ครับ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคุณผู้ชมค่ะ
กลับมาพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้ทุกคืนวัน
พฤหัสบดีค่ะทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
พฤหัสหน้าเจอกัน สวัสดีค่ะ
คำพูดแค่สั้นแต่ออกจากปากผู้หญิงคนนี้
กลับกลายเป็นคำที่คนทั้งประเทศต้องเอามาใช้หมด
มีงานแล้วก็มีท่านนายกพูดด้วย

แล้วปกติตามดวงนี้นะมาเป็นดาราได้ยังไง
นี่คือสามารถพูดจาเป็นเสียงนกกระเวกให้คนรักคนชอบกับ
พูดแรงตรงว่าเพราะเหตุผลดุแบบโหดมหาหินเลย
ปากจัดคือน่ากลัวไงนี่น่ากลัวนะไม่ธรรมดานะ
ลักษณะอยู่ราศีมีนถ้าแต่งงานก่อนอายุ๓๐

นับวันคุณลูกเกดจะกลายเป็นความเป็นครูมากขึ้น
ตัวตนมันจะเป็นแล้วมันจะเป็นไปสู่ความชัดเจน

แล้ววันหนึ่งมันจะยาวไปถึงอาชีพที่มั่นคงต่อไป

พูดแล้วขนลุกเพราะว่าเกดเคยใฝ่ฝันว่า